คุณผู้ชมครับจะปีใหม่แล้วพอในใจของคุณผู้ชม

ขอให้สุขภาพแข็งแรงเลย
สำคัญมากอาจารย์ไพรวัลอะไรครับพรปีใหม่ครับ

นี่เป็นบางช่วงของเหตุการณ์ชุนละมุนที่เกิดขึ้น
วุ่นวายเลย ใช่ครับแล้วแล้วคุณผู้ชมคุณขวัญเชื่อไหมฮะ
ที่คนมาตีกันเนี่ยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนตีกัน

สรุปคือเดี๋ยวก่อนที่มีปัญหากันมาแล้วทนกันมา
เป็นเพราะหมาเหรอ หมาด้วยแล้วก็ปัจจัยอื่นๆ
อีกหลายอย่างมันประดังประเด็เข้ามาครับ
แต่นี่คือวินาทีที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย
ที่ทำให้สองบ้านเขาตีกันแล้วสุดท้ายมีคนเจ็บนะฮะ

คนที่เขามาร้องเรียนเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบหก ปีครับ
อาศัยอยู่ในพื้นที่กุมภาวาปีที่อุดรธานีครับ
เอาคลิปเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจเลย
เธอบอกว่าสามีของเธอเดี๋ยวดูภาพบาดแผลสามีเธอหน่อย
เป็นคนต่างชาติอายุ หกสิบสี่ ปี
อุ้ยคุณคิงขนาดนี้เลยเหรอคะ?
นี่ตาข้างซ้ายบวมปูดเป็นนกกระปูดเลย
คือไอ้สีที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือจริงมันเป็นเลือดนะคะ
เอาจริงแล้วคือเราต้องย้อมสีภาพให้มันดูไม่น่ากลัวไป
ตานี่ส่วนหนึ่งนะตามแขนตามขานี่ก็มีบาดแผลเต็มไปหมดครับ
คือตั้งแต่บนลงล่างมีบาดแผลอยู่เรื่อยนะฮะดู
ดูดิ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังด้วยฮะท้ายทอยก็มี
เดี๋ยวลองดูภาพบาดแผลไปเรื่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้า ยี่สิบหก พฤศจิกา
แฟนของเธอคือฝรั่งคนนี้พาหมาไปเดินเล่น
ก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็มีบ้านอยู่ข้างกันบ้างอยู่ตรงข้ามบ้าง
ก็พาหมาเดินเล่นในซอยตามปกติไปเจอเพื่อนบ้านคู่กรณี
ซึ่งอายุเยอะแล้วเป็นเหมือนคุณลุงอะ

จนสามีเธอกลับมาสภาพสะบักสบอมอย่างที่เห็นเดี๋ยวขึ้นภาพวินโดว์คู่ก็ได้ครับ
สภาพของคุณลุงบาดแผลที่เละเทะแบบนั้นเนี่ยนะฮะ
บอกตรงว่าเธอไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
แต่คือสภาพสามีฉันเนี่ยมันทั้งเจ็บกายแล้วก็เจ็บใจแบบนี้
คือใครจะช่วยได้บ้าง

แล้วนอกจากนี้เธอบอกว่าไอ้ตอนเริ่มเนี่ยไม่รู้นะว่าใครเริ่ม
แต่หลังจากนั้นมันมีภาพเหตุการณ์ที่เห็นในวงจรปิด

ลูกชายบ้านนู้นบุกมาหาเรื่องถึงบ้าน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
นี่ครับนี่ฮะหลักฐานของเธอ
เธอบอกว่าโอ้โหฉันเสียสุขภาพจิตนะ
ฉันอยู่ในสี่ปีหัวจะปวดทุกวันเลย

ย้ายมาอยู่เนี่ยปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยนะฮะบางวันเนี่ยเอาหนังสติ๊กยิงบ้าง
จูงหมาผ่านหน้าบ้านฝั่งนู้นไม่ได้นะ

แล้ววันดีคืนดีเนี่ยตะโกนด่าด้วย

ไม่ใช่ด่าภาษาไทยด้วยนะเพราะเธอมีสามีเป็นต่างชาติ
ด่าเป็นภาษาอังกฤษอีกต่างหาก
เขาบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ยด่าขนาดนี้หนักกว่านั้น

ถลกกางเกงลงแล้วโชว์ก้นแล้วสายไปสายมา

เหมือนกับมีการล้อเลียนเหยียดหยามอะไรแบบนั้นน่ะ

นี่ครับก็คือคุณลุงขี่รถมาแล้วก็ด่า

ก็ด่าว่าถ่ายหาบุพการี

หลังจากนั้นก็ไปลงจากรถแล้วก็ถลกกางเกงลงเนี่ยนะฮะ

และนี่คือหมาสี่ตัวที่บ้านเธอเลี้ยงเอาไว้
ตัวเลี้ยงเอาไว้นะครับก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านมาเนี่ย
ตอนนี้เธอบอกว่าจะปีใหม่แล้ว

ไม่อยากปวดประสาทอีกแล้วอะลองฟังครับ
ผ่านไม่ให้เดินผ่านไปทางนั้นอืมไม่
เดินผ่านก็เลยว่าทำไมถึงไม่ให้เดินผ่านก็ก็คนไทยกับหมา
คนไทยตัวอื่นทำไมเดินผ่านได้ความรู้สึกมันก็ก็ก็ไม่อยู่เหมือนกันก็ดาวเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นมาโก้เลี้ยงมาสุนัขจรจัด
เขาเลยไม่ชอบ มันไม่ได้เลี้ยงแถวนี้นะ แต่ก่อนนี้เลี้ยงแถวนี้นะ แต่ก็ย้ายไปทางนู้น เออย้ายไปไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่ได้ไปทางบ้านเขาอยู่แล้ว เออ เป็นไปได้ไหมเขาเหม็นขี้หน้าโทษนะครับเขาเหม็นขี้หน้ามาโก้เนี่ย
โอ้โหนักข่าวก็ถามซะตรงเหลือเกิน

เข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ก็มีเจ้าของอะ

ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันได้ด้วยดีนะครับ
เดี๋ยวปีใหม่แล้วอะไรร้ายก็ผ่านพ้นไปให้อภัยกันเนอะ
เดี๋ยวอย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังคำชี้แจงอีกฝั่งหนึ่งด้วย

และคนกลางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองช่วยดูหน่อย
อยากให้อยู่กันด้วยดีอยากให้มีความสุขนะครับ